ก็ปีที่แล้ว

พันสิบแปด แล้วก็ปีนี้เลิกสังหา อืม
ก็รับละครไม่ค่อยเยอะอยู่แล้ว
แล้วก็เรื่องนี้เป็นเป็นบทบาท

ค่อนข้างจะวิชาการมากแล้วก็
ห่างไกลกับชีวิตจริงมาก

ติเมย์บทอื่นๆเมย์เมย์ชิ

ค่ะ เขาบอกว่าเป็น

ความหวังด้วยนะ เออแล้วสังหารความใหญ่ของเขาเลยนะช่องวัน ความหวัง
ก็จริงแล้ว ความหวานก็ทุกเรื่องนะ

มันเป็นอีกแนวหนึ่งที่ที่จริงก็คิดมาตั้งนานแล้วว่า

ซึ่งก็ไม่เคยเห็นใครเอามาทำเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เป็นคนเชื่อเรื่องดวงอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยดูไหมก็ดูบ้าง

แต่เชื่อตัวเองก็ก็ไม่ไม่ค่อยแม่น

อ้าวทำไมถึงบอกว่า ค่ะ อืม
ถามถึงเรื่อง

ไม่ไม่ค่อยมีดวงเรื่องนี้เท่าไหร่อะ
ก็เลยตอนนี้เลยขอพักไว้ก่อน ขอ

คนเราอาจจะแบบ โชคดี กัน คนละเรื่องมั้ง
เราเป็นคนดวงดีเรื่องงานมากกว่า
ตอนนี้ก็แบบมีธุรกิจมีอะไรที่อยากทำอีกเยอะอะ
เดี๋ยวเร็วนี้ก็อาจจะเชิญทุกคนไปนะคะก็
ตอนนี้แบบโฟกัสงานอย่างเดียวเลยอะค่ะ
เสียใจกับความรักที่มัน

ไม่นะจริงแล้วความรักทุกความรักที่เกิดขึ้นคือเมย์มีความสุข
เออความสุขคือเราเรารักใครเราก็เต็มที่
แล้วเราก็เราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าแบบเออเราอะไรที่เราให้แล้วเราจะต้องได้กลับหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ไม่

แล้วก็แบบจะสมหวังไม่สมหวังก็ก็ปล่อย
เราเชื่อว่าเราเชื่อว่าเราเราทำเต็มที่แล้วแล้วเราก็แฮปปี้

กลับมาโสดสนิทอีกครั้งหนึ่ง โอ้โฮ เรียกว่าโสดไหมเหรอ
เรียกว่าตอนนี้ไม่ได้ต้องการใครเท่าไหร่

คือรู้สึกว่าแบบเออมี มี
มีดวงเรื่องงานก็อยากอยากทำงานอย่างเดียว

เห็นมีการ เขียนแซวว่าเออแบบ มีคนมาจีบ แล้วว่า มีคนมาจีบแล้ว

ยังไม่ได้อยากพูดว่าโสดด้วยเพราะว่า
เพราะว่ายังไม่ได้ต้องการใครเลย
ว่าตอนนี้คือเมย์ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเข้า

ก่อน ตอนนี้เมย์ ไม่อยากทำงานอย่างเดียว ไม่ อืม
ก็ไม่เชิงผิดหวังนะใน
ก็มีความสุขในช่วงเวลาหนึ่งของแต่ละความรัก
อะไรอย่างเงี้ย ความรักมันก็เป็นอะไรที่ที่ที่คิดแล้วเราก็ก็ happy แล้วก็ยิ้มยิ้มอยู่แล้ว
บางคนอาจจะแบบเหมาะกันเป็นเพื่อนมากกว่า
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็ก็วิเศษที่สุดแล้ว

ถ้าว่าเราก็จนมันดีมากแล้วเราก็คิดว่าวันหนึ่งถ้ามันพัฒนาได้มากกว่านี้

แล้วก็หลายอย่างทำให้มันไม่ไปเท่าที่ควรจะเป็น
แต่ก็เป็นเพื่อนกันมันก็วิเศษมากแล้ว
แปลว่าในสถานะตอนนี้คือเราก็ยังคุยกันได้

ก็ใครเข้ามาตอนนี้ก็คงให้เป็นเพื่อน
คือว่าเมย์เมย์อยากทำงานอย่างเดียว ไม่อยาก
เมย์รู้สึกว่าเมย์ชอบทำงานมากกว่า
เหมือนการแต่งงานของเราดูจะลุ้นยากขึ้นไปเรื่อยๆไหมเมย์
จากที่ก่อนหน้านี้เพื่อนทุกคนจะลุ้นอยากให้เธอตกรอบปล่องนี้ใครสักคน
ไปลุ้นพี่อ้ำดีกว่า ยังได้

ไม่ว่าในโลกนี้มันต้องมีคนโสดอยู่บ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวพานมัน
กั้นไปเลยไหมไม่ ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นน่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องการใครค่ะ อยาก
ใจนะ แล้วก็ยังไม่ได้รับสมัคร
อะไรด้วยอะอยากอยากอยากทำงาน ไม่ไม่ใช่เพราะความรักครั้งที่ผ่าน

ทุกครั้งคือดีหมดเมย์มีความสุข